คุณผู้ชมคะเดี๋ยวข่าวต่อไปนี้บ้างนะคะ
เปลี่ยนอารมณ์บ้างไปที่คุณเก่งทัชยะกันดีกว่าคุณผู้ชม

หลายคนเห็นคลิปนี้คุณผู้ชมด้านหลัง
มุ้งมิ้งเขาดูมีอะไรกัน
คือตกลงใช่หรือเปล่า

เป็นเกย์หรือเปล่า อันนั้นคุณเก่งทัชยะอีกคนนึงคือคุณโฮมนะ

เคลียร์กับบันเทิงไทยรัฐไปแล้วเรียบร้อยนะคะ

ล่าสุดเจอเจ้าตัวก็เลยขอถามชัด
จากปากอีกครั้งนะว่าสรุปแล้ว

อีกว่าตอนนี้ไม่ได้มีรสนิยมชายรักชาย
แต่ก็ไม่กีดกั้นความหลากหลายทางเพศ

ก็มีผู้หญิงผู้ชายเก่งกวางทักมาจีบ

ก็ไม่แน่นะครับ อ้าว

เรา confirm ได้ว่าเราชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเก่งยังไม่มีแฟนครับ

อนาคตไม่รู้ถูกไหม นี่ เรื่องแบบนี้นะให้มองเป็นเรื่องความรักกันละกันไม่มีเพศไม่มีอายุนะ ใช่นะคะพรบเรื่องชีวิตคู่ความหลากหลายทางเพศก็เพิ่งออกมาด้วย ใช่แล้ว